หลังจากที่ได้ใช้เวลา สาม วันนะครับ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็พบศพหนึ่งในสองฝีพายจากเหตุเรือล่ม
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไป สาม กิโลเมตร
ส่วนผู้สูญหายอีกหนึ่งคนยังคงเร่งค้นหากันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันนำร่างนายพิทยาไข่ทองหรือว่าตั้ม
อายุ สิบเจ็ด ปีฝีพายลูกเรือแม่มณีสายชน
ศูนย์หายจากเหตุเรือล่มกลางลำน้ำป่าศักดิ์ขึ้นมาจากน้ำ
หลังจากที่ระดมกำลังงมหาร่างกันนานถึงสามวัน
พบว่าไปลอยน้ำติดอยู่กับต้นไม้ริมตลิ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สาม กิโลเมตรนะครับ
นางบัวเรียนไข่ทองอายุ สี่สิบสาม ปีผู้เป็นแม่ถึงกับร่ำไห้ทั้งน้ำตา
ส่วนร่างของลูกชายจะนำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่วัดบ้านไร่ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
ส่วนการค้นหาร่างของนายอัตภพลพรมแสงอายุ ยี่สิบสาม ปีผู้สูญหายอีกหนึ่งคน
เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าค้นหาต่อเนื่องนะครับ
โดยนำเรือท้องแบนออกค้นหาบริเวณริมตลิ่งทั้งสองข้างทาง
รวมถึงจัดชุดประดาน้ำค้นหาบริเวณที่มีต้นไม้หรือว่ากอไผ่
เนื่องจากคาดว่ากระแสน้ำที่เชี่ยวกรากอาจพัดพาร่างของผู้สูญหายไปติดอยู่
ขณะที่ชาวบ้านกว่า ห้าร้อย คนยังคงติดตามการค้นหาอย่างต่อเนื่อง
และเฝ้ารอลุ้นให้พบร่างฝีภายโดยเร็วครับ